คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะกับคู่รักคู่นี้ค่ะหมากกับคิมเบอร์รี่
ไม่รู้ว่านี่จะเป็นจุดสั่นครหรือเปล่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคู่นี้เขามีแก้แค้นกันแล้วนะ
จำได้ไหมคะคุณผู้ชมตอนละครอกเกือบหักแอบรักคุณสามี
ตอนนั้นคุณหมากปรินเขาเล่นเป็นพระเอกใช่ไหมคะ

แน่นมากนะคะต้องถอดเสื้อโชว์ซิกแพคมีเลิฟซีนแบบร้อนแรง
คือตอนนั้นคิมเบอร์รี่ อัดคลิปเลย
โพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมลงไอจีแล้วบอกคิมเบอร์รี่แบบ
ดูไม่ได้กรี๊ดการ์ดวีดไว้เลยคุณผู้ชม

เออแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนจากไทยรัฐทีวีนะดูข่าว

บอกให้หมากซึ่งนั่งดูด้วยกันเปลี่ยนช่อง

คิมเบอร์รี่เนี่ยเธอทดไว้ในใจนานแล้ว
เตรียมเอาคืนแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะปีหน้าฟ้าใหม่เธอบอกไว้เลยว่า
คิมแซ่บกว่าซีกว่าพี่หมากแน่ ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าละครเรื่องใหม่คุณผู้ชม ทีเซอร์ออกมาแล้วแล้วปรากฏว่าเธอรับบทนี้เลย
ต้องเล่นแบบว่าเลิฟซีนกับหนุ่มมากหน้าหลายตาแล้วแต่ละคนนั้นหล่อทั้งนั้น
เลิฟซีนจัดจ้านย่านวิพาจัดเต็มแบบนี้นะคะ
ทำเอานุ่มหมานนั่งจ้องทีวีรอดูได้เลยฉันเอาคืนแล้วค่ะ

แซ่บที่สุดในชีวิตเลยถือว่าพลิกบทบาทแบบที่สุดในชีวิตเลย
แล้วก็รู้สึกเอาคืนพี่หมากได้ มันยังไงทำไมต้องเอาคืนเขาเหรอ ก็เรื่องที่
หวานมากเลยอะ love scene เยอะมาก
ไม่ห้ามค่ะดูเลยดูเลย
คิดว่าคือให้เขาดูเถอะ เขาจะได้
แค้นฝังลึกให้เขาดูเลยจะได้รู้ความรู้สึกเรา
ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่ตอนนี้คิด
ล่าตอนนั้นเบลล่าเขาไม่สบายก็เลยเปลี่ยนตัวเป็นคิมเบอร์รี่นะคะ

รับบทเป็นฝาแฝดด้วยดูซิว่าหมากจะทายถูกไหมว่าคนไหนเป็นคนไหน
เออเดี๋ยวรอติดตามกันนะคุณผู้ชม